ดูความเคลื่อนไหวการเมืองช่วงนี้กันหน่อยดีไหมคะ

ปล่อยนโยบายที่จะใช้หาเสียง

ความคิดเห็นก็แตกต่างกันไปหลากหลายเลยค่ะ

ทั้งจากคนในพักแล้วก็คนนอกพักด้วย
เขาบอกว่ายิ่งใกล้หมด

ยิ่งใกล้หมดวาระแล้วกันนะ

ลองไปดูกันหน่อยกับความเข้มข้นจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ ยิ่งใกล้เลือกตั้งแต่ละพรรคก็เริ่มปล่อยของออกมาหวังดึงคะแนนเสียงล่วงหน้า

การเมืองราชการจังหวัดเศรษฐกิจเกษตร
สวัสดิการ การศึกษา สุขภาพและสิ่งแวดล้อม
ทุกประเด็นต่อท้ายด้วยคำว่าก้าวหน้า
ซึ่งนโยบายการเมืองไทยก้าวหน้ายัง
ประกอบไปด้วยสี่หัวข้อหลักคือ
ทหารของประชาชนศาลของประชาชนคนเท่ากัน
และรัฐธรรมนูลใหม่ปลดล็อกประเทศไทย
โดยสี่หัวข้อหลักได้แตกแยกย่อยออกมาอีกอาทิ
ลดนายพลยกเลิกเกณฑ์ทหาร
แก้กฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และ หนึ่ง
นิรโทษกรรมคดีการเมืองตั้งแต่ปี
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพราะเราเชื่อว่าแต่ละนโยบายเหมือนเป็นเสาหลักของบ้าน

แต่ละเสาก็มีความสำคัญในนโยบายของตัวเอง
แล้วก็มีความเชื่อมโยงต่อนโยบายอื่นๆ
ถ้าบ้านหลังนี้ขาดเสาเสาใดเสาหนึ่งไป
ก็อาจจะพังทลายลงมาได้
ทันทีที่พรรคก้าวไกลเปิดเกมรุกเรียกว่าพุ่งชนกล่องดวงใจ
พักใหญ่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมอย่างประชาธิปัตย์พลังประชามรัฐ
และภูมิใจไทยก็อยู่เฉยไม่ได้
ออกมาโหนหัวชนฝามาตราหนึ่งหนึ่งสองใครก็ห้ามแตะ
ส่วนพักร่วมรัฐบาลก็เช่นกัน
เมื่อพักภูมิใจไทยกำลังปกป้องนโยบายกัญชาอย่างสุดตัว
ก็ถูกคู่แข่งอย่างพักประชาธิปัตย์เสียบเลือดสาด
กับนโยบายกัญชาเสมรี
ถึงขั้นแม้จะร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีเดียวกัน
แต่หัวหน้าพักทั้งสองคนก็ออกอากาศ
ถึงขั้นไม่จำเป็นก็ไม่อยากมองหน้ากันเลยทีเดียว
ประชาธิปัตย์สนับสนุนกัญชาเพื่อการแพทย์
แต่ไม่สนับสนุนกัญชาเสรี

แต่กัญชาเสรีนี่มัน

อย่างน้อยที่สุดก็ให้กับอนาคตของประเทศระยะยาว
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จึงเป็นที่มาที่เราบอกชัดเจน
ว่าเราไม่สนับสนุนกัญชาเสรี
แต่ว่าสนับสนุนกัญชาที่จะไปใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์
แต่กับนโยบายกัญชาเสมรีก็ยังคงแซะทุกครั้ง
ที่เดินสายขายโปรเจคไทยแลนด์แดนสไลด์
แตกต่างจากภักดิ์พลังประชามรัฐที่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่า
ตกลงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
จะเป็นลุงป้อมหรือนายกคนละครึ่งกับบิ๊กตู่คนเดิม
เพราะเวลานี้ทั้งสองลุงยังสงวนท่าทีเดินกันไปคนละทาง
ไม่เหมือนภาพพี่น้องรักกันหวานชื่นเหมือนในอดีต
นับจากนี้จนถึงวันเลือกตั้งต้องติดตามอย่ากระพริบตา
ว่าพักไหนจะปล่อยหมัดเด็ดโกยแต้มได้เป็นกรอบเป็นกรรมกว่ากัน
เพราะถึงเวลาลั่นระคังทุกพักคือคู่แข่งกัน
ที่ต้องดับเครื่องชนใส่กันไม่ยั้ง
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน